ผู้ชายอายุหกสิบเก้าปีอยู่ที่จังหวัดนครนายก
ป่วยเป็นโรคอัลไซเมอร์แล้วไปทานขนมปังปรากฏว่าขนมปังติดคอ
ติดคอทำไงคะทำอะไรไม่ได้แล้วดิ้นชักดิ้นชักงออยู่หน้าบ้าน
เพื่อนบ้านมาเห็นพี่เขยมาเห็นเข้าไปช่วยช่วยไม่ทันค่ะ
สุดท้ายเสียชีวิตนะคะนี่ดูไว้เป็นอุทาหรณ์นะ
ต้องใช้คำว่าคุณลุงนะอายุเกือบเจ็ดสิบปีแล้วเนี่ย
เหตุการณ์เกิดขึ้นวันนี้ค่ะสักประมาณเที่ยง
หลังจากที่เกิดเหตุตำรวจสพเมืองนครนายก
ก็ลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุ
บริเวณหน้าบ้านค่ะไปพบศพนายวัญชัยมงคลละ
อายุหกสิบเก้าปีนอนบนแคร่เสียชีวิต
คือตอนที่ไปถึงมีผ้าห่มคลุมร่างไว้แล้ว
เจ้าหน้าที่ก็เลยตรวจสอบสภาพศพเบื้องต้น
ไม่พบบาดแผลจากการถูกทำร้าย
แต่ตอนที่ไปถึงเนี่ยคือหน้าซีดขาวแล้วนะคะ
พี่เขยของผู้เสียชีวิตชื่อว่านายสุนทรสุดสงวน
เล่าบอกว่า ขณะที่เดินมาหาน้องเขยที่บ้านจุดเกิดเหตุเนี่ย
ไปพบว่า น้องเขยเนี่ยค่ะก็คือนายวัญชัยเนี่ย
คว่ำหน้าหมดสติอยู่ที่พื้นหน้าบ้าน
พอพลิกตัวขึ้นมาโอ้โหขนมปังยังคาปากอยู่เลยค่ะ
ตอนนั้นยังหายใจนะคะแต่เห็นว่าเขาเนี่ยดิ้นทุรนทุราย
จึงพยายามช่วยด้วยการตะโกนตะโกนเรียกเพื่อนบ้านให้มาช่วยเหลือ
พยายามปั๊มหัวใจเพื่อยื้อชีวิตแต่สุดท้ายไม่ไหวค่ะ
เขาจากไปนะคะเขาสิ้นใจไปต่อหน้าต่อตาเพื่อนบ้านแล้วก็พี่เขยเลยค่ะ
ก็มาเจอเนี่ยเขาล้มไปแล้ว ล้มอยู่ตรงไหนครับ
ล้มอยู่ตรงเนี้ย เออเออ ครับ ทางบ้านเนี่ย หน้าบ้าน อ่
แล้วทีนี้เราก็มาจับพริกครับจับพริกขึ้นมาขนมเนี่ยมันคาเต็มปากคาอยู่เต็ม
แล้วแกก็เยี่ยวแตกอะไรหมดแล้ว
ตอนนั้นแกยังมีสติอยู่ไหม
ยังนั่นอยู่ทีนี้ขนมมันคาปาก อ่า เราก็เอามือล้วง ครับ
ล้วงคนเดียวทำไม่ได้ก็เดินไปเรียกไอ้พงศ์บ้านโน้นมา

มาช่วยล้วงไปพงมาช่วยดูดิครับ ไม่ไหวแล้ว
นี่เป็นคำบอกเล่าจากคุณสุนทรพี่เขยของผู้ตายนะคะ
ทีนี้คุณสุนทรเล่าให้ฟังต่อบอกว่า
น้องเขยป่วยเป็นโรคอัลไซเมอร์มานานกว่าสิบปีแล้ว
ปกติก็จะเป็นคนหาข้าวมาให้ทานเป็นประจำ
น้องเขยชอบกินขนมปังเป็นชีวิตจิตใจ
ก่อนเกิดเหตุเดินไปไปเที่ยวร้านไปซื้อขนมปังมารับประทาน
แล้วระหว่างนั้นเนี่ยน่าจะเป็นเพราะว่ารีบทาน
แล้วก็ทานไปเยอะทานไปเยอะเสร็จปุ๊บเนี่ยมันกลืนไม่ทัน
สุดท้ายติดคอเสียชีวิตนะคะ
ส่วนศพก็เดี๋ยวตำรวจต้องนำไปพิสูจน์ก่อนนะคะ
ผ่าชนะสูตรแล้วหลังจากนั้นก็ จะมอบให้ญาติไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปค่ะ